คุณผู้ชมครับมีเรื่องเฉาวงการผ้าเหลืองอีกแล้วครับ
มีพระรูปหนึ่งเป็นเจ้าสำนักสงฆ์อยู่ที่กำแพงเพชร
บอกว่าลูกสาวเขาทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ
โอนเงินมาให้เป็นเจ้าภาพผ้าป่าสองล้าน
ก็เลยบอกให้ชาวบ้านเนี่ยจัดเตรียมซะนะฮะ
ทำเอาหงอาหารจัดเตรียมเดี๋ยวจะมีการทอดผ้าป่ากัน
สุดท้ายหนีหายไปพร้อมกับเงินสองล้านและรถกระบะของชาวบ้านด้วยครับคุณผู้ชม
ล่าสุดติดต่อได้แล้วท่านจะว่าอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันหน่อยนะฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังสำนักสงฆ์โนนโบสถเสถียรธรรม
ที่อำเภอครองขุงที่กำแพงเพชรเมื่อวานนะฮะ

อายุห้าสิบสามปีแจ้งมาบอกว่า
สำนักสงฆ์แห่งนี้สร้างขึ้นมาสี่ปีกว่าแล้ว
มีพระสว่างยานวโรอยู่เพียงรูปเดียว
ก่อนมาเป็นเจ้าสำนักสงฆ์ได้เพียงปีเสร็จเท่านั้นนะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรว่าจะทำอะไรไม่ดีนะฮะ
ชาวบ้านทุกคนก็รู้กันว่าพระสว่างเนี่ยมีลูกสาวทำงานอยู่ที่ฟินแลนด์
แล้วมักจะโอนเงินมาให้ทำบุญบ่อยล่าสุดลูกสาวขอเป็นเจ้าภาพผ้าป่าโอนเงินมาให้
จนกระทั่งวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมาพระสว่างบอกกับชาวบ้านว่า
ตอนนี้มียอดเงินผ้าป่ากว่าสองล้านแล้วเดี๋ยวอัตมาจะเอาเงินไปแลกมาตกแต่งเป็นพุ่มผ้าป่า
ชาวบ้านช่วยกันเตรียมงานหน่อยจัดเตรียมเอาหงอาหารเอาไว้
กลุ่มชาวบ้านก็เรียรายเงินเรียรายเงินกันมาหมื่นบาทมาจัดเตรียมงานให้รวมทั้งค่าอาหารต่างนานาด้วย
แต่พอถึงวันงานชาวบ้านรอเกอร์ครับพระสว่างหนีหายไปติดต่อไม่ได้นะฮะ
ต้นผ้าป่าก็จัดเอาไว้ให้แต่ไม่มีเงินมาเสียบ
หลังจากข้อความนั้นก็มีการโพสต์สนทนาการระหว่างคนนี้กับพระสว่าง
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ต้องตามหาอัตมาแล้วตอนนี้อยู่สะแก้ว
ส่วนเงินที่ลูกสาวส่งมาจากฟินแลนด์เนี่ยอัตมาจะเอาไปสร้างพระธาตุดอยเลี่ยมเชียงรายนะฮะ
แล้วก็จะไปสร้างวัดที่ศรีสะเกดอืม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอัตมาจะเอาเงินแปดพันมาคืนให้เป็นค่าอาหารที่ชาวบ้านเตรียมเอาไว้นะฮะ
ส่วนรถกระบาดที่เอาไปด้วยเนี่ยตอนนี้อยู่ในอู่ที่อลัญญประเทศ
เดี๋ยวเดือนพฤษภาคมจะเอามาคืนให้โอ้โหแล้วชาวบ้านก็บอกว่า
ทำไมอยู่อู่ที่อลัญญประเทศไปทำอะไรถึงตรงนู้นนะฮะ
ทำไมต้องมาคืนในพฤษภาคมนะฮะ
ล่าสุดกลุ่มชาวบ้านบอกว่าอยากจะให้ทางสำนักพุทธเนี่ยนะ
ช่วยกันติดตามรถคันนี้กลับมาคืนให้
ส่วนเงินผ้าป่าไม่ติดใจเพราะเป็นเงินของลูกสาวของพระท่าน
ถ้าเกิดให้คืนเงินค่าอาหารมาก็ไม่ติดใจ
แต่ถ้าไม่เอารถกระบะมาคืนจะแจ้งความดำเนินคดีกับพระสว่างต่อไปนะครับ